คะเข้าใจว่าพ่อแม่ทุกคนรักลูก รักลูกเป็นห่วงลูก ครับ
แต่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคะมีคุณพ่อคนนึงนะคะ
เขาโกรธลูกสาวที่ลูกสาวเนี่ยไปอยู่บ้านแฟนนุ่ม
เคยเตือนแล้วเคยห้ามแล้วลูกสาวไม่ฟังลูกสาวก็ย้ายไปอยู่บ้านแฟนนุ่ม
ลูกสาวอายุสิบแปดครับพ่อโกรธถึงขั้นที่ว่าเอาปืนแบบปืนอัดลมอะ
ไปยิงไปยิงถึงบ้านแฟนนุ่มเลยแล้วกระสุนมันเฉียวหายปลาร้าไปนิดเดียวอะ
ยิงลูกสาวหรือยิง ยิงลูกสาวตัวเองอะเหรอ ยิงโดนลูกสาว
เฉียวหายปลาร้าไปนิดเดียวหมอบอกว่าโอ้โหแล้วมันใกล้หลอดลมมากอะ
ตอนนี้ยังผ่าตัดเอากระสุนออกไม่ได้เลยนะเพราะมันอันตรายดูแผลสิคะ
อันนี้คือคือไม่ได้โกรธแฟนนุ่มนะคือโกรธลูกสาว
คือไปไปซุ่มยิงลูกตัวเองเนี่ยเหรอ เนี่ยอายุสิบแปดนะคะ
น้องน้องนางสาวเอนามสมมุตินะครับเขาเปิดรอยแผลให้ดูอะ
เหตุการณ์นี้นะคะก็เธอบอกว่ากำลังอยู่ที่บ้านของแฟนนุ่ม
เก้าตุลาคมที่ผ่านมาเธอนั่งล้างจานอยู่หลังบ้าน
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่หนึ่งอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งแล้วกระสุนไปโดนขอบประตูห้องน้ำ
แล้วกระเด็นไปถูกตู้กับข้าว แล้วกระสุนปืนอัดลมก็ตกอยู่หนึ่งนัด
เธอบอกเลยว่าพ่อหนูแน่ค่ะที่ก่อเหตุ
เพราะพ่อเคยขู่เอาชีวิตมาแล้วเพราะพ่อโกรธมากที่มาอยู่บ้านแฟน
ทีนี้ค่ะผ่านไปวันหนึ่งก็คือสิบตุลาคมน้องก็เดินไปหลังบ้านของแฟนนุ่ม
น้องบอกว่าเอ๊ะที่คอมันรู้สึกชายังไงก็ไม่รู้
เอามือจับไปที่คออ้าว เลือดไหลค่ะ ก็รีบวิ่งไปหน้าบ้าน
ไปบอกแม่ของแฟนนุ่มเธอบอกว่าตอนนั้นคิดว่าถูกแมลงกัด
แต่พอแม่ของแฟนนุ่มมาดูแผลแม่บอกว่าไม่น่าจะใช่แมลงกัดแล้วแหละ
ก็เลยรีบพาไปส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าแผลที่ช่วงคอช่วงหายปลาร้าของเธอค่ะ
ครับ อืม เกิดจากการถูกยิง คุณหมอบอกว่าถูกยิงด้วยกระสุนปืนอัดลม
กระสุนเข้าที่หายปลาร้าเฉียดหลอดลมไปนิดเดียวนะคะ
ถ้าโดนหลอดลมนี่โอ้โห แย่เลยนะคะตอนนี้ยังผ่าตัดเอากระสุนออกไม่ได้อะค่ะ
เพราะเสี่ยงอันตรายมากน้องก็เลยบอกว่าพร้อมให้อภัยพ่อนะคะ
ครับแต่ในทางคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ก็บ่มีเรื่องติดใจอิหยังค่ะ ให้อภัยพ่อได้
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเลยค่ะ เกือบโดนจุดสำคัญค่ะ
เกือบโดนจุดสำคัญนะครับคุณคุณหมอบอกเกือบโดนจุดสำคัญนะครับ
แม่นค่ะ เฉียดน้อยเดียว โดนช่วงไหนนะครับ
ไหปลาร้าเฉียดกับหลอดลมอะค่ะ ไหปลาร้าเฉียดกับหลอดลมนะครับ
ค่ะ เข้าตรงไหปลาร้าแต่กระสุนเฉียงไปทางหลอดลม
ตอนนี้ตอนนี้กระสุนยังฝังอยู่ใช่ไหม ฝังอยู่ค่ะ เอาออกไปได้เขาออกอะ
อันตรายเกินเสี่ยงเกิน เพราะเครื่องมือเขาแบบ
ท่านถึงขั้นที่จะอันนี้ได้ คุณหมอบอกว่าก็ปล่อยฝังไว้นะครับ
แม่นค่ะ ปล่อยไว้ประมาณหมอว่าปีสองปีกระสุนน่าจะเคลื่อนออกมาอยู่บริเวณผิวหนัง
ค่อยมาพาออกค่ะ อืมคือพ่อไปยิงตั้งแต่เก้าตุลาคม
รู้สึกตัวอีกทีคืออีกวันนึงอะ
สิบตุลาคมถึงจะรู้สึกเจ็บแผลอะ อืม ทีนี้ค่ะ อ่าครับ
แม่ของแฟนนุ่มก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็นั่งอยู่ที่บ้านนะคะ
สักพัก เห็นแฟนของลูกชายวิ่งมาบอกว่าสงสัยโดนแมลงกัด
แต่พอเห็นแผลก็เลยบอกว่าไม่น่าจะใช่แมลงแล้วแหละก็เลยให้หลานชายรีบพาไปโรงพยาบาลสตึก
แล้วแพทย์ก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจังหวัดบุรีรำเพื่อรักษาต่อนะคะ
ทีนี้ค่ะเธอบอกว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง
แต่ที่น่าสงสัยก็คือ ลูกสาวเป็นแฟนกับลูกชายของเธอเนี่ย
พ่อเคยขู่ลูกสาวของตัวเองว่าจะฆ่าให้ตายอืม
ก็คือไม่พอใจอะค่ะที่ลูกสาวมาชอบพอกับลูกชายแม่
แล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะแล้วเคยเกิดเรื่องคล้ายคล้ายกันแบบนี้มาแล้ว
ตั้งสองครั้งนะคะ แต่ที่มีข้อหาก็คือเขาผิดกันกับพ่อเขาน่าจะเป็นพ่อพ่อเขาคู่มาตลอดว่าเขาจะฆ่าลูกคนนี้ของเขาให้ตาย ครับเป็นเป็นเพราะอะไรครับที่เขาพูดอย่างนี้ เป็นพ่อยังกับบ่ฮู้แต่ว่าที่เขาเครียดแห้งๆคือว่าลูกเขานั่น
มากับลูกเฮ่าแล้วเขามาอยู่น้ำเฮ่าที่พ่อเขาเครียดแห้งนั่น เขาคูมาโดยตลอด
เคยมีเรื่องกันมาสองเทียแล้วเคยไปแจ้งความทีนึงเขาก็
บอกว่าเห็นว่าท่านเกิดก็คือเขาบอกให้รับแจ้ง
เขาบอกให้แจ้งความรอบสองนี่เอาผู้ใหญ่บ้านมาคุยกัน
เขาก็คู่สิฆ่าลูกเขาอย่างเดียว
คันเขาอยู่คือบ่มีลูกเขา
คันลูกเขาอยู่ก็ต้องบ่มีเขาเขาว่าจั่งซี้
ซึ่งญาติญาติก็ให้ข้อมูลคล้ายกันแบบนี้เลยค่ะ
บ้านอยู่ติดกันกับบ้านที่เกิดเหตุนะคะเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียง
คล้ายเสียงปืนอัดลมครั้งหนึ่งที่ป่าหลังบ้าน
เธอก็รีบเดินกลับไปที่หน้าบ้านแล้วก็พบว่านางสาวเอนามสมมุติคนนี้ค่ะ
นั่งอยู่แล้วก็กำลังเอามือปิดคอเอาไว้ก็เลยบอกให้เอามือออก
ดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยเห็นแผลที่คอด้านขวานะคะ
แต่ว่าได้ยินเสียงปืนดังตับจ้ะ เสียงปืนคาดคาดกันว่าเป็นปืน
ปืนคล้ายๆเป็นปืนอัดลมนี่แหละจ้ะยิ่ง ดังตับนี่แหละ
ก็เลยย่างออกมามาเบิ้งหลานว่าหลานเป็นอย่าง
ปันมาเบิ่งแล้วเปิดมือออกแล้วเห็นแต่หูกระสุนอยู่นำคอนี่จ้ะ
สุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้นะคะพ่อของนางสาวเอนามสมมุติวัยสิบแปดเนี่ยค่ะ
มอบตัวนะพ่ออายุห้าสิบนะคะ
มอบตัวกับตำรวจสพชุมพลบุรี
แล้วก็รับสารภาพว่าเป็นคนใช้อาวุธปืนอัดลม
ยิงลูกสาวตัวเองจริงคือไปดักซุ่มยิงถึงบ้านแฟนนุ่มเลยนะ
เพราะแค้นที่เตือนไม่ฟังห้ามก็แล้วอะไรก็แล้ว
อย่าไปอยู่บ้านแฟนนุ่มโอ้โหแต่ถึงขั้นเอาปืนอัดลม
ซุ่มยิงลูกสาวอะค่ะตำรวจก็คุมตัวไปฝากขังนะคะ
ที่เรือนจำอำเภอรัตนบุรีแล้วก็รอรวบรวมพยานหลักฐาน
ในการดำเนินคดีต่อไปนะคะ อืม คือรักลูกสาวห่วงลูกสาวได้
แต่ว่าใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้นะฮะค่ะมันเป็นคดีอาญาด้วยใช่
แล้วพ่อขู่ลูกสาวว่าถ้ามีพ่อต้องไม่มีเขาถ้ามีเขาไม่มีพ่อ
อะไรจะขนาดนั้นอืมอ่า